มันฆ่า

โอ๊ย ต้นต้นรถเป็นอะไรอะ
วันนี้ดาวยังคงบุกตะลุยที่ชุมชนเดิมค่ะ
ชุมชนบางพลีพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ
เทปที่แล้วเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูแล้วนะคะว่า
ผักตบชาวาที่ดูไร้ค่าลอยอยู่ในลำคลองเนี่ย
เขาเอาตัดล้างอบเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
วันนี้นัดพี่กบไว้ค่ะพี่กบคนดีคนเดิม

พี่กบค่ะ พี่กบหนูมาแล้วค่ะพี่กบพี่กบ

นี่อยู่บ้านไหมเนี่ย
จ้าพี่ก็เอ้ย เอ๊ะขวัญเอ้

พี่เห็นแต่ดาว
พี่กบพาหนูไปตัดไปล้างแล้วก็เอาไปอบ

แต่หนูยังไม่รู้เลยว่ามันสร้างรายได้ยังไง

อ้าว ป้าแมม

ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะมารีดนะคะ

ขั้นตอนของการรีดผักตบชาวาที่ตากแห้งแล้ว
ใช่นี่มันอ้วนแบบนี้นะ
นี่คือเครื่องรีดค่ะเข้าเครื่องรีดเอ๊ะ
แต่ที่บ้านหนูที่มันทำให้เสื้อผ้ารีดรีดเรียบเรียบ

นี่เป็นแบบรีดผักตบชวา ต้องเป็นแบบนี้
เอามันไม่เหมือนเตารีดเนาะ เอาไม่เหมือนเนาะ เนาะ ใช่
โอเคนะ มันไม่เหมือนเตารีดนะ เอามือออกด้วยนะ

เป็นเส้นบางแบบนี้แล้วคือพร้อม

สารสออานอสารค่ะ ผักตบชวาค่ะอ๋อ
เอาไปจักสานค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ย มันไม่ใช่ปลาหมึกนะคะผักเปียชวานะคะ

หนูบดมาเนี่ยได้กองใหญ่แล้วเนี่ย

ค่ะ เดี๋ยวตามพี่กบมาเลยนะคะ
ว้าวว้าวว้าวว้าว คุณผู้ชมมันว้าวมากเลยค่ะ
ว้าวจนแม่เขาตกใจเลยนะคะ
ว่าแต่ผักตบชาวาที่หนูรีดเมื่อกี้มันหายไปไหน

นี่เหรอที่ทำให้เกิดสร้างรายได้ขึ้นมาเนี่ย

นี่คือขั้นตอนของการขึ้นรูปใช่ไหมคะพี่กบค่ะ

ก็ที่จะทำออกมาเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ

เราจะนำเส้นผักตบชวานะคะ นำมาขึ้นลูก ค่ะ
กำหนดด้านซ้ายด้านขวานะคะ

เราพยายามเลือกเส้นที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน
จะทำให้เราผลิตชิ้นงานออกมาที่สวยงาม

เราก็จะนำเส้นมาขัดข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกหนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดเนี่ยปักไว้
ขัดไปขัดมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำเส้นมาล้อม
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งล้อมไปทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมคะ?
ถูกต้อง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ดันไปให้ชิดค่ะ ทำไป เรื่อย

ถ้าในกรณีที่เส้นมันแข็งนะคะ

ทำให้เราบังคับบังคับเส้นให้ชิดกัน

แต่เมื่อกี้พี่กบบอกว่าขั้นตอนต่อไปยังเหลืออยู่

ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการชุบกาวนะคะ
สำหรับขั้นตอนในการชุบกาวลาเทคนะคะ
ไม่ยากเลยนะคะง่ายนิดเดียว

เราก็นำกาวมาผสมน้ำ
ผสมให้เข้ากันนะคะระหว่างกาวลาเท็กซ์กับน้ำ
เราไม่ควรผสมให้ใสเกินไปนะคะ
ก็จะทำให้ปริมาณของเนื้อกาวลาเท็กซ์เนี่ยน้
ถึงตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วเราจะเริ่มทำการชุบเลย
หลังจากนั้นเราก็นำกระเป๋าจุ่มไปแบบนี้เลยนะคะ

ไม่เป็นสีขาวค่ะ มันก็จะออกมาใสนะคะ
เราจะชุบทั้งด้านในและด้านนอกเลย
หลังจากนั้นเราต้องนำไปตากแดด

ถ้าเกิดว่าแดดไม่จัดเราต้องใช้ถึงสองหรือสามแดดค่ะ
ตากหนึ่งแดดเหมือนหมูแดดเดียวอะ
ได้แล้วค่ะกระเป๋าจากผักตบชวา
ที่ชุบกาวเรียบร้อยตากเลยค่ะ
เป็นยังไงคะคุณผู้ชม

สวยแบบนี้มันถูกใจจริงเลยค่ะ

กับการที่ได้มาเรียนรู้วิธีการทำ
กระเป๋าน่ารักน่ารักจากผักตบชวา

ในพื้นที่บางเพลียงพัฒนา

จะพาคุณผู้ชมไปหาเลาะ
แถวชุมชนไหนติดตามนะแต่วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ